คุณผู้ชมมาดูการประมูลแมวกันหน่อยนะคะอันนี้ไม่ได้เป็นแมวที่เขาทำการซื้อขายกันทั่วไป
แต่ว่ามันเป็นแมวของกลาง ของกลางที่ว่านี่คือมันไม่ได้ไปทำผิดอะไรมานะ ครับ
แต่เจ้าของมันเป็นพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่แล้วตำรวจเขาก็รวบตัวไว้ได้
เขาก็ต้องยึดทรัพย์สินมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตาม
ทีนี้มันเหลือเจ้าแมวหกตัวนี้นะคะเป็นแมวสายพันธุเบงกอลแล้วก็สายพันธุ์สกอตติชโฟล
รวมทั้งหมดหกตัวแล้วก็นี่ค่ะมีคนเขาประกาศเอาไว้เลยว่า
ไม่ว่ายังไงเขาจะต้องประมูลแมวหกตัวนี้ให้ได้ คือเราจะเห็นมาหลายครั้งก็
เอารถหรู ใช่นาฬิกาบ้างล่ะ ทรัพย์สินพวกนี้คือต้องประมูลหมดแหละ
แล้วก็เอาที่ขายท่อตลาดประมูลได้ก็เอาเงินเข้าหลวงไป ใช่ค่ะ
แต่แมวก็ต้องประมูลอะ แมวก็ต้องประมูลค่ะคือหลายคนก็เห็นใจมันเหมือนกันนะ
เพราะว่าไม่ได้รู้อีโน่อีเหน่อะไรเลยก็ต้องไปอยู่กับใครก็ไม่รู้
นี่คนรักแมวใช่ไหม บรรดาธาตุแมวดิฉันใช้คำนี้ดีไหมคะ
ทราบข่าวว่าจะมีประมูลแมวแล้วแมวเขาโอ้โหสายพันธุ์
สายพันธุ์สายพันธุ์แพงเอาพูดตรงนะสายพันธุเบงกอลนี่ก็หายากนะ
เพราะว่าหน้าตามันค่อนข้างแบบจุ้มปุ๊กน่ารักหัวกลมโตหน่อย
หนึ่งในนั้นที่มาร่วมประมูลก็คือแอดมินเพจทูลหัวของบ่าวค่ะ
นี่เขาประมูลที่ปปสภาคสองนะฮะจะเป็นพื้นที่ภาคตะวันออกนะ ที่ระยองใช่ค่ะ
คือต้องบอกก่อนว่าแมวเหล่านี้เนี่ยเป็นของกุ๊กระยองนะคะ
เป็นพ่อค้ายาเสพติดถูกจับตั้งแต่สิบห้ามีนาคมแล้ว
แล้วก็ยึดทรัพย์มาทั้งหมดรวมถึงเจ้าแมวหกตัวนี้นี่นี่นี่นอน
อยู่ในกรงแบบยังไม่รู้ชะตากรรมว่าเอ๊ะวันนี้ฉันต้องย้ายบ้านไปอยู่กับใครเนี่ย
แต่แมวมันไม่รู้เรื่องนะฮะ ว่าเจ้าของ มันจะเป็นนักค้ายานะครับไม่รู้เรื่อง
ใช่ค่ะแต่ก็คือมันก็กลายเป็นของกลางไปด้วยนะคะ
ครับ เขาเริ่มประมูลกันเนี่ยบ่ายโมงตรงวันนี้
แล้วเขาบอกว่าไม่ประมูลแยก อืม
ประมูลรวมเลยทั้งหกตัวเป็นครอบครัว อ๋อถ้าจะไปต้องไปแบบ
ต้องไปทั้งหก ตัว ถูกต้องค่ะไม่แยกทีละตัวทีละตัวเด็ดขาด เหมา รวม
แล้วก็จะมีอุปกรณ์ทุกอย่างให้หมดเลยอุปกรณ์ดูแลต่างนานาเนี่ย
รวมไปให้ด้วย ใช่ค่ะ เพราะมันมีอยู่แล้วคุณก็เอาไป เลย
ก็คนเลี้ยงแมวก็ต้องมีอุปกรณ์แบบนี้อยู่แล้วคือเขาก็รวบยอดให้ไปเลยทีเดียว
เริ่มประมูลเนี่ย เก้าหมื่น บาท ราคาตั้งต้นอยู่ที่ เก้าหมื่น บาท
ตัวใช่ไหมหกตัวหกตัวรวมอุปกรณ์
เปิดประมูลเคาะที่หกหมื่นบาทอ่าเก้าหมื่นบาทก่อน เคาะที่เก้าหมื่นบาท
ซึ่งเขาบอกว่าการันตีแมวทุกตัวเนี่ยก็คือมีการตรวจโรคฉีดวัคซีนอะไรต่าง
มาครบหมดแล้วแข็งแรงทุกตัว
ดุเดือดมากเขาบอกแค่สิบห้านาทีโอ้โหยกแบบพึบพับพึบพับเพิ่มเท่านั้นเพิ่มเท่านี้กันใหญ่เนี่ยเห็นไหมคะ
กันแบบว่าสู้ไม่ถอยเลยมีคนประมูลทั้งหมดในเก้าคนด้วยกันนะคะ
เพราะเธอบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าเธอจะประมูลหกตัวนี้ให้ได้
ชื่อคุณนัทนะ ครับ เออแล้วก็อีกคนนึงที่ก็ดุเดือดไม่แพ้กันคือ
เป็นชาวจังหวัดชนบุรี ก็ประมูลสู้กันอยู่สองคนเนี่ย เวลาล่วงเลยไป ครับ
สุดท้ายนะคะไปจบอยู่ที่หนึ่งแสนบาทถ้วน
ค่อนข้างคาดหวังว่าอยากให้น้องไปอยู่ในความดูแลของเรา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าติดตามตั้งแต่วันแรกที่เป็นข่าวก็ขอบคุณนักสู้ทุกคนนะคะที่ที่ไม่ยกสู้
น้องแมวทั้งหมดที่ได้ไปเดี๋ยวเราก็จะเอาไปเข้าสู่กระบวนการทำหมันนะคะเรา
จุดหนึ่งก็คือเราไม่ต้องการให้น้องขยายพันธุ์อยู่แล้วแล้วก็ทำหมันแน่นอน
หลายคนก็ถามนะคะว่าเอาแล้วทำไมต้องแบบทำไมไม่ประมูลแยกอะ
พอประมูลหกตัวคือราคามันก็สูงสิ
เผื่อเขาอยากคนนั้นอยากได้ตัวนี้คนนี้อยากได้ตัวนั้นไม่ได้
อยากได้หกตัวมันเลี้ยงไม่ไหวอยากเลี้ยงตัวเดียวอะไรแบบนี้นะคะ
ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคสองบอกว่า
มันมีเหตุผลอยู่ที่ต้องประมูลพร้อมกันทั้งครอบครัวหกตัว
เพราะไม่อยากให้เกิดผลกระทบด้านจิตใจค่ะ
เพราะทั้งหมดอยู่กันมาแบบครอบครัวทั้งหมดที่ว่าคือแมวแมวหกตัวนี้
ไม่อยากให้เกิดผลกระทบทางด้านจิตใจคือสัตว์เลี้ยงมันก็มีชีวิตจิตใจไงคุณ
บางทีเวลาแบบมันอยู่ด้วยกันมาหกตัวแล้วไปโดนเหมือนโดนแยกพรากครอบครัวพรากพี่พรากน้องแบบนี้อะมันมีอาการซึมเศร้าได้เหมือนกันสัตว์เลี้ยงอะ
ก็เลยรวมไปเลยแล้วก็เร่งรัดให้ครบขั้นตอนด้วยเพื่อแมวจะได้ไปอยู่ในความดูแลของคนรักสัตว์จริง
ส่วนเงินที่ได้นะคะก็จะเก็บในบัญชีคดียาเสพติดจนกว่าคดีจะสิ้นสุด
ถ้าคดีสิ้นสุดแล้วแล้วผู้ต้องหาไม่ผิดเนี่ยก็จะคืนแมวให้แล้วก็จะคืนทรัพย์สินพร้อมดอกเบี้ยให้
ส่วนคนที่ประมูลได้ในวันนี้ก็ทางผู้อำนวยการบอกว่าก็สบายใจนะที่แมวเนี่ยจะได้รับการดูแลเป็นอย่างดีค่ะ
นี่เป็นทรัพย์สินที่มีชีวิตนะคะแล้วเราก็ไม่ต้องการเคลื่อนย้ายน้องเพราะไม่ต้องการให้น้องเครียดนะคะแล้วก็จะได้ดูแลสุขภาพน้องได้เป็นอย่างดีก็เลยเกิดการประมูลในพื้นที่ขึ้นในวันนี้นะคะ
สุดท้ายรบกวนสอบถามค่ะตามระเบียบแล้วนี่เราต้องติดตามไหมคะหรือว่าขายจบแล้วจบเลย อ๋อก็สิ้นสุดเลยค่ะต่อจากนี้ไปก็เป็นของเจ้าของใหม่
ซึ่งตอนที่เจ้าแมวหกตัวเหล่านี้เนี่ยถูกรวบถูกริบมาเป็นของกลางเนี่ยนะมันมีเจ้าของชั่วคราวอยู่
ก็คือนางพัทรพรอินแก้วนะคะเธอบอกว่าก็ใจหายเหมือนกันนะเพราะก็ดูแลมันมา
แต่ก็ดีใจแหละที่ทั้งหมดจะได้เจ้าของที่ดีไปดูแลโดยก่อนที่จะถึงวันประมูลก็ไม่ได้มีการร่ำราอะไรกันเป็นพิเศษ

นะคะราคาก็คือเนี่ยอยู่ประมาณนี้สองหมื่นบาทครับส่วนตัวต่อไปเจ้าซาวี่นะคะเป็น
เพศเมียสายพันธุ์ Scottish Fold นะคะ Scottish Fold นี่คือจุดเด่นมันคือหัวจะโตๆแล้วหูมันจะพับลง แล้วก็นี่เจ้าซาโบ Scottish Fold เหมือนกัน ครับ
แล้วก็อีกสามตัวใช่ไหม ลูฟี่สกอตติชโฟลด์หมดเลยนะคะที่เหลือเนี่ยแล้วก็มีใครอีกตัวนึงเจ้าโชค โชคก็เป็นสกอตติชโฟลด์เหมือนกัน แต่ไม่ โชคโชค ครับ
แน่ใจว่าผสมหรือไม่ผสมยังไง แล้วก็มีโซโล โซโลก็เป็น Scottish Fold นะคะ ทีนี้บรรยากาศตอนที่คุ
นัทแอดมินเพจทูลหัวของบ่าวเนี่ยไปรับตัวทั้งหกตัวนี้ครับไปดูเจ้าจัสติน
ก่อนสายพันธุ์เบงกอจริงแล้วเนี่ยคือมันเป็นสายพันธุ์ที่ย่อยออกมาจากเสือเบงกอเพราะฉะ
มันจะค่อนข้างมีความเป็นสัญชาตญาณนักล่าแล้วก็ค่อนข้างจะดุอยู่เหมือนกันนะ แต่เขาบอกว่าโอ้โห พอเจอคุณนัทนะ หมอบเป็น อ่า ครับ
แมวเหมียวเลย เชื่องเลยคือเขาสังเกตได้จากการที่มันไม่ไม่กางกรงเล็บออกมา นี่
แมวเวลามันขู่เนี่ยมันอาจจะส่งเสียงขู่หรือไม่ก็กางกรงเล็บแต่นี่ค่ะ ยอมให้อุ้มแต่โดย
ดีคือส่วนใหญ่ถ้าแมวเลี้ยงอะเนาะแล้วเลี้ยงใกล้ชิดกับเจ้าของมา
ก็ค่อนข้างจะชินสบายเชียวล่ะดูสิ อาจจะเป็นว่าคุณนัทเขาเลี้ยง
แมวเยอะใช่ก็รู้วิธีการอุ้มการดูแลพวกนี้ด้วย จะมีก็นี่เลยค่ะเจ้า
มีตัวเดียวที่ตอนแรกดูเหมือนจะมีปัญหาคือตัวอื่นเนี่ยว่า
ง่ายหมดทุกตัวแต่มีเจ้าซาโบ้นี่แหละที่มองตาของขวา
แล้วก็ไม่ยอมแบบขืนตัวขืนใจหน่อยขู่ด้วยตอนแรกก็จะยัง
ไงดีคือแมวมันก็ต้องการความไว้ใจเหมือนกัน
นะ สัตว์ทุกชนิดนั่นแหละสุดท้ายคุณนัทก็ใช้เวลาอยู่สักพัก
นึงค่ะ คือเจ้าของคนก่อนอะ เจ้าของชั่วคราวบอกว่าเจ้าซาโบ้เนี่ยนะถ้า
มันเจอคนที่มันไม่ชอบหรือไม่ถูกชะตามันกัด
นะถ้าไม่กัดก็แสดงท่าทีเกรี้ยว
กราดแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณนัทก็สามารถนี่ค่ะเอา
รงแล้วก็เหมือนกับว่าทำความคุ้นเคยกับมันได้ พอทำ

ผลตามมาทีหลังนะคะ

แมวที่ค่อนข้างจะมีราคาด้วย อืม อ่านี่แหละฮะ ได้บ้านใหม่แล้วแมวหกตัวนี้